ไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์จะพาคุณผู้ชมคุณชิสาน้องใบตอง
ไปทำบุญร่วมชาติตักบาทร่วมขันชาติหน้าชั้นใด
อย่า อย่า พูดเอาแค่ชาตินี้ให้รอดก่อนจะดีเหรอจะดีเหรอคะ

นี่ที่วัดคุ้งตะเภาอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิษฐ์นะครับ
มีพิธีเทปูนหล่อหลวงพ่อองค์ใหญ่พระสัมพุทธมุนีศรีสุโขทัย
ตั้งนานแล้ว แล้วก็ได้เทปูนหล่อฐานหน้าตัก
หล่อ หน้าอกแล้วก็บ่าแล้วก็หล่อหน้าแล้วก็ศีรษะ
ส่วนในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ
และในวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาโอ้โหแต่ละวันแต่ละวันนี้ไม่เหมือนกันนะ
มีการเทปูนหล่อพระเกตยอดสุดตามที่เห็นอยู่ในภาพนี่แหละ
นี่คือล่าสุดแล้วนะก็มีประชาชนทั่วสารทิศมาร่วมงานกันอย่างคับข้าง
แต่ระหว่างนั้นโอ้โห
มันเกิดเรื่องอัศจรรย์ทุกคนเงยหน้า
เงยหน้าเงยหน้ามอง

คือเราใช้กล้องถ่ายบางทีมันยังไม่ชัดเท่าไหร่
แต่วันนั้นคนที่เห็นเห็นกระตาเขาบอกว่ามันชัดชัดมากเลยนะครับ
ต่างคนเนี่ยฮือฮายกไม้ยกมือขึ้นมาสาธุสาธุแล้วก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้
ไปถามเจ้าอาวาสดีกว่าเจ้าอาวาสวัดคุ้งตะพาท่านเล่าว่า
สำหรับการสร้างหลวงพ่อใหญ่ในครั้งนี้จะสร้างขึ้นในโอกาสครบรอบ สองร้อยห้าสิบ ปี
ที่วัดคุ้งตะเผานะครับส่วนเรื่องของสิ่งมหัศจรรย์พระอาทิตย์ทรงกฎในครั้งนี้
เขาบอกว่าเกิดมาสองวันติดแล้วนะ ตั้งแต่วันบรรจุสารีริกธาตุ
และมาในวันที่เทปูนหล่อพระเกตบริเวณยอดสุด
ก็ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่แล้วกันญาติโยมที่มาร่วมกันก็ถือว่าได้ทำบุญในครั้งนี้
เราเห็นข่าวนี้ผมอยากจะให้คุณผู้ชมนั้นร่วมกันอนุโมทนาสาธุกันดีกว่า

บางคนอาจจะถือว่าปรากฏการณ์นี้เป็นเคล็ดลับอะไรดีในวันใกล้แห่งความหวัง
ใช่ไหมเหมือนเป็นสิริมงคลขึ้นมาอะไรแบบนี้คุณผู้ชมก็